อย่างที่เราทราบกันดีว่าวันนี้เป็นวันออกทุกวันแรกนะครับ
พาคุณผู้ชมไปสำรวจตลาดกันหน่อยนะครับ
วันนี้ร้านค้าส่งเสื้อผ้าแถวประตูน้ำก็มีการปรับโทนสีเสื้อผ้าใหม่
รวมทั้งเรื่องของการปรับการตกแต่งหน้าร้านใหม่ให้เป็นสีสุภาพมากขึ้นนะครับ

แทนเครื่องแต่งกายที่เป็นสีขาวสีดำที่วางขายนานนับปีมาก่อนหน้านี้
เพื่อเป็นการรองรับความต้องการของตลาดของประชาชนหลังจากที่ออกทุกข์นะครับ
แล้วก็โชว์เสื้อผ้าโทนสีสุภาพแทนครับเช่นสีขาวสีเทาสีกรมท่าต่างๆนะครับ
โดยจะลดเสื้อผ้าสีดำที่นำไปขายหน้ามร้านลงร้อยละสิบ
และหลังจากนี้ สาม เดือนก็จะนำเสื้อผ้าสีสันสดใสไปขายตามปกติครับ
ใช้สามสีนี้เป็นหลักนะคะแล้วก็ลดสีดำลงเหลือประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกอะค่ะ ตามที่คาดการไว้นะคะก็หลังจากออกทุกเนี่ยประมาณสามเดือนก็จะเริ่มมีการนำเสื้อผ้าที่มีสีสันเริ่มเข้ามาจำหน่าย
นะคะแล้วก็มีเสื้อผ้าลายดอกเพิ่มเข้ามา
เพื่อเตรียมรับ เทรนด์ของตลาดโลกด้วย

ก็จะเริ่มมาแนวออกเป็นแนวสีฉูดฉาดบ้าง
แล้วก็มีเป็นลายดอกเป็นลายกราฟิกเข้ามาค่ะ
ไปสำรวจกันต่อที่ร้านที่ชื่อว่าร้านเมตตานะครับ
เขาก็จะมีการขายเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าสุภาพบุรุษนะครับ
เป็นหลักก็บอกว่านำเสื้อผ้าสีสุภาพออกมาขายมาโชว์มากขึ้น
อย่างสีกรมท่าสีเขียวเข้มสีขาวสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ
แล้วก็สีฟ้าด้วยแต่ก็ยังคงขายเสื้อผ้าสีดำด้วย

จากนี้ก็ยังมีการนำเสื้อผ้าสีสดใสที่ก่อนหน้านี้เก็บเอาไว้ไม่ได้ขาย
ก็ออกมาขายอีกร้อยละสิบก็คือสีเลือดหมูแล้วก็สีชมพู
ก็เป็นการปรับโทนไปตามเวลาแล้วก็ตามบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ